ดิฉันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้ก็ เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่ไปโผล่ตรงที่พักของนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวกันนะคะที่เขาใหญ่คุณผู้ ชมคะนะคะในเอ่อฮะ อืม ครับ
ในเพจในครอบครัวหนึ่งเข้าไปเที่ยวเขาใหญ่ปรากฏว่ากลางดึกเนี่ยมันมีเสียงโคแคกโคแคกอยู่ในครัว อืม
ก็ย่องเข้าไปดูสิคะว่า เกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าก็ได้เห็นภาพนี้ค่ะ ฮะ
นี่ถอยไปก่อนรูดไป จะข้าบไปทำไม เอาไป เอาไป
โอ้ยไปทำไมพอพอแล้วพอแล้ว ก็มากินทุกวันนะลูกนะ
ถังขยะมันไม่มีอะไรนะน่ะในถังขยะน่ะ
โอ้โห ลักษณะเหมือนจะทำอะไรกินสักอย่างหนึ่งนะคะเข้า
เจียวไหมล่ะไอ้ทิศเออ ค่ะคือเห็นอย่างเงี้ย
เราก็อาจจะมองได้ว่าน่ารักหรืออะไรแต่ถ้าอยู่ในระยะประชิดอันตรายเลยนะคะ
ครับ นี่คือเขาก็แอบถ่ายเอาไว้ได้เพราะว่ามันยังไม่เห็นเรา
ว่าเราอยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นภาพ
มองว่าน่ารักก็ได้แต่ มองว่าอันตรายก็ได้ด้วยเช่นเดียว อ่า
น่ารักใช่ไหมครับอย่างนั้นไปอยู่ครัวบ้านคุณวราพร
ไม่ไม่โอเคหรอกค่ะนะคะเขาก็มีคำเตือนมา
คือภาพนี้นักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้ได้นะคะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นะคะที่บ้านพักที่ทำการเรด้าของกองทัพอากาศนะคะที่ปากช่องนี่แหละ
ถึงแม้ว่าจะไม่เกิดอันตรายอะไรแต่ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เตือนเลยค่ะ
นะคะเพราะว่าเวลาเราทำอาหารบางทีเราเก็บไว้ไม่มิดชิด
แล้วตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของสัตว์ป่าค่ะพวกเศษอาหารบางทีเราเราต้องทิ้งในที่ที่เขาจัดเอาไว้ให้ทิ้งแล้วให้มิดชิด
สำคัญเลยอย่าโยนเข้าป่าเพราะว่าสัตว์ป่าได้กลิ่นอาหารมันจะตามกลิ่นเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ
บางทีก็เข้ามาในบ้านของเราแบบนี้ถ้าเกิดเด็กๆมาส่งเสียงดังอันตรายได้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะมันก็จะไม่ใช่ภาพที่มองแล้วอาจจะน่ารักแบบนี้นะคะ
อันนี้คือที่เขาใหญ่ตัวนี้อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ
แต่อีกตัวนึงเนี่ยนะคะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
ตัวนี้เขากำลังตามหากันคุณนัทพงศ์ อ่า มีวี่แววไหม
ชาวบ้านบอกคือเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันหนักเต็มที่เลยนะ
หมีควายตัวนี้เนี่ยมันออกหากินแล้วเขาไปเจอรอยเท้าตรงท้ายหมู่บ้านที่ชุมชนเอ่อ
ตำบลเสริงสางเห็นรอยเท้ามันแต่ตัวมันหายเข้าไปในป่าค่ะ
ก็ตามหาห้าวันแล้วยังไม่เจอนะคะพบรอยเท้าห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แต่คือเจออย่างนี้ก็ไม่สบายใจก็ต้องเจอตัว
รู้ว่าไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วพวกเด็กหรืออะไรชาวบ้าน
ก็จะได้สบายใจนะคะเขาก็ใช้หลายวิธีนะคะ
ใช้ติดตั้งกรงดักสัตว์ป่าขนาดใหญ่เอาไว้เผื่อมันกลับมานะคะ
แล้วก็ห่างจากกงประมาณหนึ่งกิโลเขาไปเจอรอยเท้าของมันอีก
ตรงจุดนี้นะคะมีแหล่งน้ำธรรมชาติมีต้นบอน
ซึ่งเป็นอาหารของหมีควายเขาก็คาดว่าหมีตัวนี้มันน่าจะย้อนกลับมาตรงนี้ก่อน
น่าจะกลับมาอีกเพราะอาหารมันอยู่ตรงนี้คือช่วงนี้เขาก็เลยประชุมกันแล้วตัดสินใจว่า
ก็งดหาไปก่อนงดตามหามันก่อนกลัวว่าพอมันรู้สึกว่ามีใครตามหามัน
มันจะเครียดแล้วเดี๋ยวเจอเนี่ยมันจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
พรุ่งนี้เช้าก็จะประชุมกันอีกทีนึงค่ะว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปค่ะ
ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะ ยังไม่เจอตัวค่ะ โอ้
สงสัยมันไม่ชอบขนุนเห็นเจ้าหน้าที่เอาขนุนไปแขวนไว้ในกรงนะครับ